ความทรงจำของผมนี่ก็ต้องย้อนไปยุคสมัยพี่ เจาะสนามช่องเจ็ดนะฮะมันจะมาสักช่วงประมาณสักบ่ายสามครึ่ง
จะลงเสียงแบบว่าเสียงเพราะมากๆแล้วก็เราก็รู้สึกว่า
ทางตระกูลเนี่ยมีผู้ชายอยู่สามคนทั้งสามคน
เล่นบอลหมดดูบอลหมด คือเวลาวันเสาร์สามโมงครึ่งเนี่ย

สามคนที่เหลือผู้หญิงเขาจะลงเล่งลงเล่งของเขาไปแล้วก็จะ

ในสามคนที่บ้านเนี่ยเราอยากจะเป็นคนที่

เวลาคุยเรื่องฟุตบอลหรือกีฬา

ข้างนี้อีกสองคนนี่นี่จะเป็นใครครับ เป็นน้าครับ

คือแม่ผมจะมีจะมีพี่น้องสิบคนแล้ว
น้าสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่เก้ากับคนที่สิบ
ที่เก้ากับวันที่สิบนี่เชียร์ทีมอะไรไหมครับ

มันค่อนข้างจะเป็นคนลักษณะที่แบบว่า

การติดตามช่วงเด็กๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเจาะสนามผมดู
ก็เป็นรายการฟุตบอลที่น้อยมากจะมีอยู่ในทีวีตอนนั้น
แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งคือไปดูที่สนามเลย

มีทีมที่ชอบไหมตอนนั้น เด็ก
เด็กเลยเนี่ยชอบทหารอากาศ
ชอบพี่ตุ๊กปิยพงศ์
ชอบคุณกัมปนาทอั้งสูงเนินชอบ

อ่าอะไรอย่างเงี้ยชอบครับ

ช่วงเด็กๆผมเด็กๆเนี่ยจะช่วงยุค แปดสิบนะที่แบบรู้ความแล้วนะ

สเปอร์เนี่ยจะเป็นเจ้าบอลถ้วย
ในแวบแรกที่เรารู้จักฟุตบอลเลยเราดูจาก
รายการทีวีที่มันมีไม่เยอะนะฮะ
เราก็จะเห็นว่าสเปอร์เนี่ยประสบความสำเร็จ

สมัยก่อนถ้าเกิดว่าเอาเทปบันทึกการแข่งขันมาให้ดูเนี่ย

ทำให้เรารู้สึกว่าซึมซับกับสเปอร์
ตั้งแต่ช่วงคริสวอดเดิลเกลนฮอดเดิล

แล้วก็ดูมาตลอดออสวาโดอาดิเลส
คนนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่

ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใครรู้จักผมดีก็จะรู้ว่า
ผมผมจะเป็นแฟนอาร์เจนตินา
แล้วก็สเปอร์เนี่ยพอ มาสักพักหนึ่ง
พอเราเริ่มสเปอร์เนี่ยคือคือคือสัมผัสแรกของเรากับฟุตบอลเลย

แล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้วยเยอะเอ้ยเราแฟนไก่เดือยทองสเปอร์
จนวันหนึ่งเราขึ้นมาอยู่ช่วงมัธยม
ขึ้นมัธยมหรือจำได้ว่าขึ้นมัธยม

ปีกผมได้เสื้อตัวแรกในชีวิตเบอร์ที่ผมใส่คือเบอร์เจ็ด
คือเบอร์เจ็ดอ่านึกออกแล้วใช่ไหม นึกออกใช่ไหม ครับ
เบอร์เจ็ดปุ๊บเพราะฉะนั้นผมกลับไปมองอีกทีที่
แล้วตอนนั้นพอดีมีฟุตบอลโลกประมาณ แปดสิบสอง
ที่ผมเห็นทีมชาติเดนมาร์กแล้วผมชอบเสื้อเขามาก
ทีมชาติเดนมาร์กจะเป็นเสื้อแดงแล้วก็จะมีเป็นเป็นเหมือนกับ ลูกศรลงมาอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเราชอบเราชอบแล้วดันไปได้ดูนักเตะคนหนึ่งแล้ว
ปีกเดนมาร์กในในยุค แปดสิบ เลย
แล้วเราก็เล่นปีกเหมือนกัน
บอลจากกลางออกข้าง แล้วปีกโจมตีเข้ามาในเขตโทษ
นั่นมันเป็นตำแหน่งที่เราอยู่ในทีมโรงเรียน ทีม
ใช่ ก็เลยอินในบอลระบบนี้แล้วก็เริ่มดู
แล้วก็ศึกษา นักฟุตบอล ที่ใส่เบอร์เจ็ด ครับ
นั่นคือความความที่ทำให้ผมได้
ถ้าเป็นพี่จอมบอบูเรียกว่าขายวิญญาณ
แต่พอขึ้นมัธยมพอดูฟุตบอลเป็นลงไปในรายละเอียดของเกมแล้วเนี่ย
ผมว่ามันเป็นวัฏจักรนะจริงๆเด็ก
จริงๆเราก็เคยอินแหละเราก็เคยเป็นวัยรุ่นแล้วก็อินเหมือนเด็กสมัยนี้ที่เขาเป็นแหละ

อันนั้นผมก็บ้าแล้วนะ ตอนนั้นผมเริ่มบ้าฟุตบอลเต็มตัวแล้วผมผมเริ่มร้องไห้กับมาราโดน่าแล้วตอนมันชูถ้วย
หลังจากนั้นพอปี แปดหก เนี่ยเซอร์อเล็กซ์คุมสกอตแลนด์ไปฟุตบอลโลกด้วย
คือเราดูเพื่อความบันเทิงดีกว่า แต่ถ้ามองว่า เราเราอินกับความสำเร็จเหมือนที่เขาเป็นกันไหม
แล้วแล้วถ้าเป็นช่วงปีนี้ทีมมี โอ้พูด
ถึงฤดูกาลนี้นะแบบไม่อยากจะพูดอีกดีนะมีบอลไทยมาช่วยให้ผมได้แบบว่า ได้ลืมมันออกไปจากสมองบ้างนะฮะ
ก็อย่างเกมล่าสุดแพ้อาร์เซนอลนี่ก็แบบว่า เออ

ดีมาเจ็ดนัดพังไปแปดนัด
ดีเพราะฉะนั้นความคงเส้นคงวามันไม่มี แต่ถามว่าเกมในสนามดีไหม
เล่นแบบนี้เลยนะ แมนยูไม่ใช่ทีมตะลุยขึ้นไป
Pressing สูงแบบลิเวอร์พูลแมนยูคือทีมตั้งรับ แล้วก็สายบอลยาวของเบคแฮม

แล้วหน้าเป้า หน้าเป้านี่ขอคิดนิดนึงนะ

ประสานที่ยิงเยอะ อะไร
จริงแล้วเรื่องการพากย์ฟุตบอลเนี่ยผมผมพากย์มานานแล้วนะ
จริงๆแล้วผมจะมีแฟนคลับในส่วนที่ไม่ใช่ต้ามิสเตอร์ทีมนะ
เป็นแฟนคลับในไอ้ต้าที่มันบ้าบอลเนี่ยผมก็จะมี

ผมไปในฐานะ นายสุรชัยวงศ์บัวขาว

น่าจะสักปี สองพันสิบ นะฮะ สองพันสิบ
ทีนี้พอไม่ได้แล้วถามว่าเราผิดหวังไหมก็

แต่ว่าเราก็ยังดำเนินวิถีไปในชีวิตนักร้องอยู่
ตอนนั้นก็ยังช่วงนั้นผมก็ยังแบบโอ้โหดังระเบิดระเบ้ออยู่เหมือนกัน แต่ว่า
แต่ว่าพอมาถึงปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย

ถล่มห้องลิเวอร์พูลมาด้วยกันบ่อยๆอะไรแบบเนี้ย

โอ้ยเราแบบ อยากดิ

ก็แบบทุกวันช่วงนั้นก็คือผมซ้อมคอนเสิร์ตประมาณสามเดือนอะ

พอคนนี้เขาบอกผมมาผมก็บอกว่าเอาวะซ้อมเสร็จตี
สี่เช้าตื่นกัดฟันแปดโมงเช้า
ไปคัดแบบเบอร์เบอร์แต่เขาเขายังใช้วิธีเหมือนเดิม

แต่ทีนี้ไอ้คนในตึกมันจำผมได้
ฉันจำไม่ได้มันก็เป็นซุบซิบซุบซิบกัน
มันมีสามขั้นตอนในการคัดคือ

แล้วก็การพูดตามภาพ
มีสามด่าน ผมทำด่านเนี้ยโอเค
แต่สองด่านเนี่ย ทุเรศมาก
ด้วยความเบลอของผมเพราะผมนอนสองชั่วโมงเองอะไรแบบนี้
ก็คิดว่าเออคงไม่ได้ว่าทำไม่ดี

แต่วันหนึ่งเราได้เหมือนเราได้ทำงานให้สโมสรอะ

เราเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรเว้ย
แต่ว่าก็แบบเป็น เป็น เรื่องตังค์ที่น้อยมากเลยนะผมบอกให้เลยนะ
ผมซื้อเสื้อซ้อม ผมชอบผมชอบเพราะมันเป็นสีเทาสีที่ชอบ มันมีเกือบครบทุกซีซั่นนะแต่ว่าซักบ้าง
ไม่ได้เอามาบ้างนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะเห็นมันบ้าง ทีมชาติไทยแน่นอนผมต้องมีผมเป็นแฟนทีมชาติไทย
ประมาณช่วงปีกลางๆปี สองพันสิบสอง ผมไปลงเสียงวันสุดท้ายก็เราก็มายืนจ่อยๆอยู่หน้าลิฟต์
ว่าเอ๊ะ สงสัยจะ สุดทางแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย กดลิฟต์ลงกำลังจะลงขับขับรถกลับบ้าน
มีคนเดินเข้ามา เรียกผมว่าหลังพี่ต้าผมหันไปมองเป็นพี่มากสุเดชสันติเลิศประภพ
เป็นหัวหน้าทีมผู้บรรยาย เขาถามว่าผมอยาก ทำต่อไหม

หล่อหล่อหล่อเป็นผู้ประกาศข่าวเลย
เจ๊ดำนี่ก็ไปตามเส้นทางเจ๊ดำนี่คล้ายๆผมจะเป็นนักดนตรีด้วย

ส่วนผมเนี่ยพี่มาร์ค บอกให้ผม อยู่ภาคบอลต่อ

ผมพากย์บอลฮอลแลนด์เริ่มต้นปุ๊บ
แล้วจากนั้นเหมือนกับ ผลงานดีมั้ง

พาก ผมพากบอลเยอะมากใน

แล้วก็ช่วงนั้นก็ขยับไปพากย์เทนนิส

แล้วก็มีภาคภาคฟุตบอลฟุตซอลไทย

ก็ทำมาตลอดแปดเก้าปีทำจากจะค่าตัวขึ้นมาเรื่อย

เพราะผมใช้ชื่อว่าสุรชัยวงศ์บัวขาวมาตลอด
แต่บางทีเสียงผมฟัง ฟัง แล้วเป็นปีสองปีว่าเสียงใครแต่แต่แต่
ที่บอกไปแอบเห็นชื่อจริง ครับ เออผม
ผมผมรู้สึกว่าไอ้การเป็นนักร้องก็ใช้กันไป

แต่ว่าทางทางผู้บรรยายเนี่ย

ผมอยากจะใช้ชื่อจริงนามสกุลของพ่อแม่เรา
ของตระกูลเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็เลย

ว่าทำไมผมไม่ไม่ประกาศไปเลยว่าว่าผมเป็นผู้บรรยายกีฬาอะไร
แต่ว่าเราก็เราเราอยากจะแยกให้มันเป็นส่วนๆกันมากกว่า

ผมพากย์ฟุตบอลคู่เล็กๆมาตลอด
ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ศูนย์เนี่ย คือแค่ ครับ

เวทีเล็กเวทีใหญ่ เราเล่นเท่ากัน
เราไม่มีมา มาแบบว่าสมมติผมพากย์ฟุตบอลอาร์เจนตินาตอนตีสี่
ผมจะมาบอลไปที่กาเบรียลแล้วกลับมาที่เนสโต
ขึ้นไปไม่ได้เราต้องเราต้องเราเห็นห้าเราต้องพูดไปสิบ
หมื่นคนหรือร้อยคน ผมก็ต้องเล่นเท่ากัน
อันนี้คือน่าจะเป็นความได้เปรียบ ในการทำงานของผมอีกอย่างหนึ่ง
ที่ว่า น่าจะใช้คำว่าสะเทินน้ำสะเทินบก
คือคือคือเราเราไต่เต้ามาตั้งแต่จุดที่มันเล็กมาก จนมาถึงจุดที่มันสูง
แต่ว่าพอคล้ายๆกันผู้บรรยายกับนักดนตรี
คือสมัยนักดนตรีผมก็ไต่มาจากนักดนตรีร้านอาหาร แล้วขึ้นมาในบทสูง
ความ ประสบการณ์ทั้งหลายแหละมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ
คล้ายๆกับผมมาทำงานบรรยายกีฬาผมก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ
พอโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยประสบการณ์มาสอนกูว่าทำงานทุกชิ้นให้ทำเท่ากัน
ไม่มีการ ไม่มีว่าผมพาก วันนี้ผมพากตราดกับระยองที่แทบจะไม่มีคนดูเลย
เราก็คิดไปเองว่าเฮ้ยไม่มีคนดูกูพากย์สบายๆไม่ต้องไปสนใจหรอก
ไม่ได้ผมต้องพากให้มันเหมือนกันผมต้องพากตราดกับระยองให้เหมือนกับพากบราซิลเจอกับอังกฤษให้ได้
จริงๆในจุดเนี้ยผมได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เพราะจริงๆผมพูดไปในรายการเลยตอนถอดหน้ากากว่า
จริงๆแล้วรายการติดต่อมาหน้ากากแรกที่ผมขอเขาเป็นเลยคือหน้ากากปีศาจแดง
แต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าคนจับได้กันหมดแน่ๆเลยเขาก็เลยเปลี่ยนมาให้ผมใส่อีกาแดง
ครับ อ๋อคือแบบความเป็นตัวตนของ ของ สโมสรเนี่ยนะฮะ ใช่ ผม
ผมอยากพูดว่าผมผมอะมีผมอะคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแฟนแมนยูแต่ว่ามันกักกักผมอยากระเบิดตุ้มเลย

จริงๆมันก็ไม่น่าพูดนะจริงๆเป้าจริงๆที่ผมอยากแตะที่สุดเลยคืออาจ
คนดูบอลไทย ไปไม่หมดเลยเด็กๆที่เก่งบางคนก็เก่งกว่าผมมาก
แต่ว่า เราได้โอกาสที่ดีมาแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้อง ทำโอกาสนี้เผื่อพวกเขาด้วย
ที่เขาฝันเหมือนเราแต่เขามาไม่ถึงเนี่ยเราต้องทำเผื่อเขาด้วย

ผมไม่เชื่อว่าผมไม่คิดว่าบอลสองแมตช์จะทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปขนาดนี้นะฮะ
คือสายปั่นเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกผมพากย์บอลอย่างนี้มานานแล้ว
แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในชื่อสุรชัยวงศ์บัวขาว
แล้วใช้ชื่อว่าต้ามิสเตอร์ทีมนำทัพเนี่ย
มันก็ดาบสองคมนะว่าผมจะทำยังไง

บอกตรงว่าว่าเวทีมันใหญ่ขึ้นโอกาสโดนด่าผมมีเยอะขึ้น

ซึ่ง ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเกร็งๆ
แต่ผมชอบความกดดันแบบนี้

ไปอะไรแบบมั่วไปหมดเลยบางทีมันมันแล้วแต่ผู้บรรยายที่บรรยายคู่กับผมด้วย
แต่ผมรู้ผมจะรู้ผมจะต้องทำทำความรู้จักกับ
ที่ที่รู้สึกว่า เออมันสนุกดี
ก็ มีมีหลายคนถามผมบ่อยนะว่า

ระหว่างการร้องเพลงกับการทำกีฬานะ

ผมเคยตอบเขาไปว่า สำหรับการเป็นนักร้องเนี่ย

แล้ว มันน่าจะเป็นหน้าที่ของผมในการอยู่บนโลกใบนี้

กีฬาเป็นสิ่งที่ผมเดินหาเข้ามาตั้งแต่เด็ก
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบ และผมทำแล้วผมมีความสุขมากๆ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกน้องๆนะถ้าดูอยู่
ถ้าเราจะบ้าอะไรบ้าให้จริงแล้วก็เล่นให้สุดนะฮะ
เราถ้าเราจะชอบฟุตบอลเราอยากอยากเป็นแบบผมอย่างเงี้ย
ตื่นเช้ามาคุณต้องเปิด อะไรอ่านก่อนเลย
ที่บอกตั้งแต่ตอนต้นไปผมจะ รู้สึกแอคเสมอ
มันรู้สึกเท่ ได้ครับ ครับได้ครับผมรบกวนสอง

บ